สวัสดีค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
วันนี้ขอเริ่มกันที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะซึ่งมีรายงานที่น่าวิตกกังวล
เมื่อพบผู้ป่วยจำนวนมากที่เคยหายจากอาการป่วยโรคโควิด สิบเก้า ไปแล้ว กลับมามีอาการป่วยซ้ำอีกครั้งค่ะ
โดยเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาเกาหลีใต้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า ราย
ซึ่งในจำนวนนี้มีหลายคนที่เคยหายป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า ไปแล้วค่ะ
ส่งผลให้มียอดผู้ป่วยที่เคยหายจากโรคโควิด สิบเก้า ไปแล้ว กลับป่วยซ้ำสะสมรวม หนึ่งร้อยสิบหก ราย
ภายในระยะเวลาเพียงสองสัปดาห์เท่านั้นค่ะ
โดยศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคระบาดเชื่อว่าน่าจะเกิดจากซากไวรัส
ที่ยังแฝงอยู่ในร่างกายแล้วส่งผลให้อาการเก่ากลับมากำเริบอีกครั้งค่ะ
ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญก็ยังคงมีความเห็นที่หลากหลายนะคะ
บางส่วนคาดว่าน่าจะเกิดจากผลการทดสอบผิดพลาด
หรือเกิดจากซากไวรัสที่ยังคงติดค้างอยู่ในร่างกายของผู้ป่วย
แต่ผู้ป่วยที่เป็นซ้ำจะไม่แพร่เชื้อให้กับบุคคลอื่นค่ะ
ซึ่งในประเด็นนี้นะคะกำลังกลายเป็นที่จับตาต่อไปว่า
รัฐบาลเกาหลีใต้จะนำมาพิจารณา
ผ่อนคลายมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมชนิดเข้มข้น
นำไปสู่การปิดสถานบันเทิงและแหล่งชุมนุมของผู้คนจำนวนมาก
ในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้หรือไม่

ผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่หายป่วยแล้ว

จะเท่ากับเป็นการทำลายทฤษฎีที่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เชื่อว่า

ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญในประเทศจีนเคยออกมาเตือนค่ะว่า
แม้ผู้ป่วยบางรายจะสามารถสร้างแอนติบอดี

จะสามารถต่อสู้กับไวรัสร้ายนี้ได้ยาวนานแค่ไหนค่ะ
เพราะปัจจุบันยังคงพบผู้ป่วยที่กลับมามีอาการกำเริบขึ้นอีกครั้ง
ในขณะที่จำนวนผู้ป่วยที่หายขาดจากโรคนี้

แม้ว่าประเทศเกาหลีใต้ยังคงเผชิญกับความไม่แน่นอนในเรื่องการแพร่ระบาด
แต่ประเทศสมขาวก็ยังเดินหน้าจัดการเลือกตั้งสมาชิกรัฐสภาต่อไป
ทั้งที่มีไม่น้อยกว่า สี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกที่ยอมเลื่อนการเลือกตั้งออกไป

มีชาวเกาหลีใต้ถึง สิบเอ็ด ล้านคน หรือ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปลงทะเบียนเลือกตั้ง
ซึ่งในจำนวนนี้มีบุคลากรทางการแพทย์ของเกาหลีใต้
ที่กำลังต่อสู้กับเจ้าไวรัสร้ายนี้ด้วยค่ะ
แต่เพื่อเป็นการปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม

จะต้องถูกตรวจวัดอุณหภูมิตั้งแต่หน้าบ้านตัวเอง
ซึ่งใครที่มีอุณหภูมิในร่างกายเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา
จะถูกนำตัวไปลงคะแนนที่คูหาเลือกตั้งที่จัดเรียมแยกไว้เป็นพิเศษค่ะ
ไม่ได้รู้สึกวิตกกังวลถึงความเสี่ยง
เนื่องจากได้ปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม
รวมถึงการล้างมืออยู่บ่อยๆเป็นประจำอยู่แล้ว
ฉะนั้นการเลือกตั้งจึงควรเดินหน้าต่อไปค่ะ
สำหรับสถานการณ์ในทวีปยุโรปนะคะ
ก็มีหลายประเทศเริ่มผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ลงแล้วค่ะ
ไม่เว้นแม้แต่ประเทศสเปนหรืออิตาลีที่มีผู้เสียชีวิตและติดเชื้อจำนวนมากก็ตามนะคะ
โดยล่าสุดชาวสเปนนับล้านคนในภาคธุรกิจก็เริ่มกลับไปทำงานได้แล้ว
โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยยืนแจกหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนตามแหล่งชุมชนและสถานีรถไฟใต้ดิน
รวมถึงยังคงมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเข้มข้นต่อไปค่ะ
ส่วนที่อิตาลีนะคะก็มีคำสั่งให้ร้านขายหนังสือร้านเครื่องเขียนและร้านขายเสื้อผ้าเด็ก
สามารถกลับมาเปิดให้บริการได้ในวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ค่ะ
เดนมาร์กโรงเรียนและสถานรับเลี้ยงเด็กก็จะกลับมาเปิดให้บริการพรุ่งนี้
ส่วนที่ออสเตรียก็เตรียมอนุญาตให้บางธุรกิจกลับมาเปิดบริการได้อีกครั้งภายในสัปดาห์นี้ค่ะ
ประเทศเยอรมันก็เตรียมพิจารณาเปิดโรงเรียนในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้แล้วเช่นกันค่ะ
สำหรับฝรั่งเศสประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองก็กล่าวว่า
แม้สถานการณ์ในฝรั่งเศสจะเริ่มดีขึ้นเป็นลำดับแต่ก็ควรคงมาตรการล็อกดาวน์ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นอย่างน้อยค่ะ
ขณะเดียวกันประเทศไทยเองก็เกิดเหตุวุ่นวายเล็กน้อยที่กระทรวงการคลังค่ะ
หลังมีประชาชนจำนวนหนึ่งไม่พอใจที่ไม่ผ่านเกณฑ์ลงทะเบียนขอรับเงิน ห้าพัน บาท
ในโครงการเราไม่ทิ้งกัน และได้เดินทางมาขอพบนายอุตตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังถึงที่
ซึ่งต่อมาปลัดกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาทำความเข้าใจกับประชาชน
พร้อมเปิดเผยว่าโครงการจะขยายการให้ยื่นอุทธรณ์ขอรับสิทธิ์ไปถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน
แต่ประชาชนก็ยังคงไม่เชื่อมั่นและไม่ยอมสลายตัวค่ะ
จนต้องมีคำสั่งปิดประตูกระทรวงการคลัง เพราะเกรงว่าการรวมตัวกันจะเป็นการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
และเสี่ยงจะแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
ส่วนสถานการณ์ล่าสุดนะคะ วันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น สามสิบสี่ ราย
รวมสะสม สองพันหกร้อยสิบสาม ราย เสียชีวิตเพิ่มขึ้น หนึ่ง ศพ รวมเป็น สี่สิบเอ็ด ศพค่ะ
และข่าวดีของวันนี้ ประเทศไทยได้รับคำชมเรื่องการจัดการปัญหาโควิด สิบเก้า
จากองค์การอนามัยโลกประจำประเทศไทยค่ะ เนื่องจากประเทศไทยมีระบบสาธารณสุขที่ดูแล
บอกชมเลยครับว่าด้านหนึ่งที่ดีเป็นเพราะว่า
เรามีระบบของการดูแล สุขภาพ ถึงระดับของครอบครัว
นั่นคือมีอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับ
ที่จำนวนถึงหนึ่งล้านสี่หมื่นกว่าคน
ทำให้ของเราเนี่ยสามารถที่จะมาดูแลคนที่ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิด
นี่คือความภาคภูมิใจของประเทศไทยแหมผม

ปิดท้ายวันนี้เราไปชมคลิปดราม่าที่กำลังร้อนแรงในประเทศญี่ปุ่นกันนะคะ
เมื่อนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะได้ทวีตคลิปวิดีโอที่ตนเองกำลังอยู่ในอิริยาบถผ่อนคลาย
อ่านหนังสือจิบน้ำร้อนและนั่งเก้าอี้กอดสุนัขตัวโปรด
ท่ามกลางเสียงดนตรีขับกล่อมอย่างสบายอกสบายใจในบ้านพักของตนเอง

แต่เมื่อคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ลงโซเชียลมีเดีย
ชาวญี่ปุ่นกลับวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำของตัวเองกันอย่างรุนแรง
โดยมองว่านายกรัฐมนตรีอาเบะกำลังทำตัวชิวๆเกินเหตุ
ทั้งที่ประเทศญี่ปุ่นกำลังเผชิญปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจอย่างหนัก
บริษัทเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังประสบปัญหา
และตัวเลขผู้ว่างงานสูงขึ้นเรื่อยๆ
รวมถึงการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ก็ยังไม่ดีขึ้น
ติดตามอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ที่ไทยรัฐทุกช่องทาง
เว็บไซต์ Facebook และ Instagram ค่ะ